คุณผู้ชมฮะมีข่าวเศร้าออกมาเพราะว่ามีพยูนเพศเมียลอยตาย
และอีกอย่างหนึ่งคือมันน่าจะถูกฆ่าแล้วก็ตัดเขี้ยวทิ้ง
หรือว่าตัดเขี้ยวไปทำอะไรสักอย่างตามความเชื่อของคนที่ตัดเขี้ยวมัน
แล้วก็พอเจ้าหน้าที่ไปพบปรากฏว่าผ่าซากพยูนดู
ปรากฏว่าตัวนี้มันท้องอยู่คุณมันมีลูกพยูนตัวน้อยอยู่ในท้องด้วย
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรัง
ก็ได้รับแจ้งจากหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่จมสามเกาะกระดาน
ว่าพบพยูนตายหนึ่งตัวลอยอยู่ในทะเลนะครับระหว่างเกาะแหวนกับเกาะกระดาน
หมู่สองบ้านเกาะมุกตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องนำพยูนตัวนี้ซากพยูนตัวนี้นะครับมาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ไปถึงพบซากพยูนลอยอยู่ใกล้กับเกาะแหวน
แล้วก็นำซากขึ้นเรือเพื่อขึ้นมายังฝั่ง
ตรวจสอบพบว่าเป็นพยูนเพศเมียนะครับความยาวสองเมตรห้าสิบหกเซนติเมตร
ตัวมันก็ใหญ่แล้วนะความยาววัดแนบลำตัว
น้ำหนัก ก็คือประมาณสามร้อยกิโลกรัม
ลักษณะภายนอกนะครับคือมีบาดแผล สามถึงสี่ นิ้ว
บริเวณปากคือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบตรงปากของมัน
เรื่องต้นสัตวแพทย์ประจำศูนย์วิจัย
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนล่าง

เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แน่ชัด
ก่อนจะนำซากไปฝังนะครับ

ว่าการตายของพยูนตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็นการจงใจทำให้ตาย
เนื่องจากพบบาดแผลคล้ายของมีคมแทงลงไปบริเวณลำตัว
เพื่อให้มีน้ำตาพยูน หรือน้ำตาดุหยงนี่ ตามความเชื่อ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ตามความเชื่อก็เอาน้ำตาไปเก็บไว้
และอีกอย่างครับมีการตัดเขี้ยวของพยูน
ตามใบสั่งเขาบอกว่าการตัดเขี้ยวเนี่ย
นิยมเอาไปทำเครื่องลางของขลัง
โดยเฉพาะเอาไปทำหัวแหวนเหมือนกับพวกบรรดางาช้างอะคุณ
แต่เขาจะเชื่อในพวกเรื่องบอกเมตตามหานิยมอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ใช่นะฮะ
แล้วก็อวัยวะอื่นก็จะมีคนนำไปทำยาโป๊ด้วยคุณ
เขาเชื่อว่า เชื่อว่ารักษาโรคมะเร็ง
ก็เป็นความเชื่อแหละครับเพราะว่าทางการแพทย์ยังไม่ได้ออกมายืนยัน
เกี่ยวกับการนำพวกอวัยวะของพยูนไปทำยาทำอะไร

ด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์
รองคณะบดีฝ่ายกิจการพิเศษและประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมทางทะเลได้โพสต์เรื่องราว
พยูนตายที่ตรังบอกว่ากรณีนี้น่าจะเป็นการตั้งใจฆ่า
ถ้าตั้งใจฆ่าแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนนะครับ
อันที่จริงมาเรียมโปรเจกต์ ผ่านทุกขั้นตอนแล้ว
เหลือเพียงแค่เข้าคอรมอผมก็ตามเรื่องทุกครั้งที่เจอผู้เกี่ยวข้อง
แต่เรื่องเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าสักทีนะฮะ
คือตอนนี้การดูแลสัตว์หายาก ตั้งแต่มาเรียมจนกระทั่งถึงพยูนตัวนี้
ก็เลยต้องเกี่ยวยงกันด้วยคุณเพราะว่าอยากให้ออกเป็นกฎหมาย
เข้าคอรมอการคุ้มครองอะไรให้เรียบร้อยซะ นะฮะ
ทีนี้ครับก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ไทยจะต้องพิจารณานะครับ
ดูภาพเจ้าตัวน้อยยิ่งรู้สึกเศร้า

คือเมื่อกี้ในเนื้อข่าวเรายังไม่มีเรื่องนี้ใช่ไหม

ผ่าพิสูจน์เจ้าพยูนตัวที่เพิ่งพบล่าสุดเนี่ยนะฮะ

เจ้าหน้าที่บางคนบอกโอ้โหสงสารมากเพราะว่ามันมีลูก
พยูนเนี่ยอยู่ในท้องของมันด้วย คือเป็นแม่พยูนแล้วอะแล้วในท้องเนี่ยลูกเนี่ยออกมาเป็น ตัวแล้วนะ คุณนะ เนี่ย พอผ่า ค่ะ แกมีมีดคมๆผม ค่ะ
ออกมาเนี่ยเป็นตัวแล้วนะฮะใกล้จะตกลูกใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วนะฮะ

ยิ่งดูภาพยิ่งเห็นภาพเจ้าตัวน้อยถูกผ่าออกมาเนี่ย
ยิ่งรู้สึกเศร้ารู้สึกโกรธ
ทำไมยังมีคนคิดว่าเขี้ยวพยูนเป็นของขลัง

ทำร้ายฆ่าขายครอบครองสัตว์สงวน
จำคุก สามถึงสิบห้า ปี ปรับ สามแสน ถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาท

สุดท้ายมันก็คือกรรมด้วยคือบาปกรรมด้วย
ฆ่าทั้งแม่ฆ่าทั้งลูก
กฎแห่งกรรมไปถึงคนทำแน่นอน
แล้วก็อาจารย์ทรก็แฮชแท็กปิดท้ายบอกว่า

เป็นสัตว์หายากอยู่นะครับ ใช่ค่ะ